ผู้ประกอบการที่เวลาเขาจะต้องออกทะเลไป

ถ้าเกิดว่าละเลยระวังนะคุณ
เพราะว่ามีไงผู้ประกอบการบางรายที่ละเลย
ไม่ได้ให้คนที่นั่งเรือใส่เสื้อชูชีพ
ล่าสุดเนี่ยทางหน่วยงานเขาออกมา

ถ้าเกิดว่าทำผิดอีกระวัง

นี่เรือที่จะไปเกาะล้านนะที่ชนบุรีนะ
ใช่ค่ะก็เป็นเรือโดยสารข้ามฝาก

แหลมบารีไฮพัทยาที่ชนบุรีเนี่ย

อยากมาพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล

อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของภาคตะวันออกอีกหนึ่งจุดเลยนะ

เนี่ยเรือโดยสารที่พานักท่องเที่ยวข้ามฟาก
พัทยาไปเกาะล้านมันเป็นเรือใหญ่
อันนี้คนขึ้นเรือได้เป็นร้อยนะ

ที่คนขึ้นอาจจะไม่เยอะอาจจะแบบสิบยี่สิบคน
แต่บางทีผู้ประกอบการเองไม่ได้จัดชูชีพ
ไว้ให้ผู้โดยสารไม่ได้ตรวจตรา
ไม่ได้ให้ผู้โดยสารใส่ชูชีพ

เกิดมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วจะเกิดความสูญเสียได้

แต่ว่าพอเรือใหญ่เหมือนกับเสื้อชูชีพไม่พอแบบนี้ค่ะ

หน่วยงานเขาก็จะต้องไปตรวจสอบต้องไปดูแลแหละ

สอบถามไปยังทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา
เขาบอกว่าได้รับการร้องเรียนแล้ว
ทำหนังสือไปถึงผู้ประกอบการเรือโดยสาร

ว่าจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
แล้วก็ต้องไปตรวจพวกอุปกรณ์ทางน้ำ
อุปกรณ์เซฟตี้ต่างให้พร้อมใช้งานนะคะ
แล้วจากการเรียกเจ้าของเรือมาว่ากล่าวตักเตือน

แล้วก็มีการเรียกเจ้าของเรือมาว่ากล่าวตักเตือน
ถ้าเกิดทำผิดอีกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงโทษนะ
ไม่ว่าจะปรับหรือว่าจะมีมาตรการทางกฎหมายต่อไป
คนที่ร้องเรียนเขาบอกว่าโอ้โหเรือข้ามฟากตรงนี้ที่เกาะล้าน
เมื่อปี๕หกเคยเรือโดยสารล่มนะ

คุณแต่อันนี้อยู่ที่ตัวนักท่องเที่ยวด้วยนะ

คือผมไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะไปขึ้นเรือแบบนี้คุณ
คือทางผู้ประกอบการเขาก็จะย้ำเลย
ทุกท่านครับใส่เสื้อชูชีพกันหน่อย

ทุกคนใส่ครบแต่บางเกาะที่ไปกันเนี่ย

ผู้โดยสารบางคนก็กลัวอึดอัดกลัวแบบว่าถ่ายรูปบนเรือไม่สวย
บางคนไม่ถ่ายอีกแต่ว่าต้องระวังเรื่องของอันตราย

ใช่คุณอย่าไปคิดว่าแบบว่าเฮ้ยถ่ายรูปไม่สวย
ถ้าเกิดจังหวะที่คุณถอดไปแล้วมันเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
บางทีนะคุณผมไปนะผมใส่อยู่คนเดียวเนี่ยแล้วก็ติดทุกอันเลย

ไม่อายภูมิใจเลยว่านั่งอยู่แบบนั้นปลอดภัยกว่าคนอื่นนะฮะ